พร้อมชิมเมนูอร่อยกล้ามแน่นกับเชฟล็อก

นี่อยากจะรู้แซ่บกับแซ่บเจอกันจะเป็นยังไง

และมาฟินกับพี่เจมส์เรืองศักดิ์
คุณเจมส์นะคะเคยถูกเข้าใจผิด

ท่านประธานขอจับมือแล้วทำไงรู้ไหม
เคลียร์เคลียร์